คุณผู้ชมอยากให้ดูข่าวนี้เพราะว่าผมว่าเป็นเรื่องใกล้ตัว
แล้วบางคนก็เคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ
ไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็คนไข้เยอะก็น่าเห็นใจ
คนไข้ก็จะมาจะไปแต่ละทีก็ลำบากเสียสตุ้งสตางค์เยอะ

คนไข้เลยงง เพราะว่าหมอไม่อยากคุยกับคนที่มีอารมณ์กับหมอ ก็นี่ไงก็คุยปกติก็เมื่อกี้หมอก็ลากเสียงเหมือนกันไงคะก็เสมอกัน คุณผู้ชมว่าไง คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วแล้วรู้สึกยังไง

พาพ่อพาแม่พาญาติไปโรงพยาบาลบ่อย

เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวบางบัวทองนะครับ
คุณลำดวนหลานสาวพาคุณยายนกไปหาหมอ
เล่าบอกว่าวันนั้นคุณยายไปหาหมอเบาหวาน
แก้โรคเบาหวานนะเพื่อรับยาแต่เจอคุณหมอนะครับ

แล้วก็ท่านบอกอย่างนั้นก็ไปตรวจกับคุณหมอคนอื่นนะครับ

เธอจึงนำคลิปนี้นะครับให้โรงพยาบาลช่วยตรวจสอบคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เบื้องต้นสาธารณสุขจังหวัดนทบุรีอยู่ระหว่างตรวจสอบ

คุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เบิร์ตอยากคุยนิดเดียวนิดเดียว
คือเมื่อเคยพูดแล้วคนไปโรงพยาบาลหรือคนทำงานที่โรงพยาบาลน่ะ
ทุกข์ทั้งคู่คนที่ไปก็ป่วยทุกข์ไปหา
คนที่ทำหน้าที่รักษาผู้ป่วยก็ทุกข์เพราะคนไข้เยอะ
เจอมากหน้าหลายตาคุณผู้ชมครับค่อยพูดค่อยจากัน
หมอจ่ายยาเดิมไม่ได้เพราะอาการคุณเปลี่ยน